คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะกำลังแต่งตัวกันอยู่นะ
เพื่อพร้อมที่จะไปทำงานไปโรงเรียน

วันนี้วันศุกร์หน่วยงานส่วนใหญ่เขาก็
รณรงค์ให้แต่งกายผ้าไทย
นักเรียนบางโรงเรียนใส่ชุดไทยไปเรียนนะคะ
น่ารักด้วยนะฮะแต่ละภาคเขาก็แต่งสไตล์ของแต่ละภาคนะครับ
คราวนี้ไปดูที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เขารณรงค์นะในการที่จะให้แต่งผ้าไทย
แล้วก็ไปดูแฟชั่นโชว์สวยของชุดผ้าไทยกันหน่อยครับ

นี่ไม่ใช่นางแบบหรือในแบบที่ไหนนะฮะ
แต่ก็เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลิมพระเกียรติศูนย์รังสิตตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง

หล่อด้วยชุดผ้าไทยแบบนี้นะครับ
ก็เป็นโครงการบรณรงค์แต่งผ้าไทยและผ้าสิ้น

ในโครงการนุ่งสิ้นไม่สูงวัย
ใส่ใจวัฒนธรรม
นะครับก็นุ่งสิ้นไม่สูงวัยบอกว่าเหมือนว่านุ่งผ้าไทยแล้วไม่ได้แก่อย่างที่คิดนะ
นี่ก็ยังสวยอย่างที่เห็นนี่ นะครับขึ้นอยู่ กับการออกแบบขึ้นอยู่กับการเลือกสี
ที่เขามีโครงการนุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นก็ดีนะครับ
จากนี้ยังมีการแสดงฟ้อนรำสร้างสีสันในงานด้วย
การจัดโครงการดังกล่าวเพื่อต้องการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยการแต่งกายด้วยผ้าทอมือ
ทุกคนสามารถส่งเสริมบุคลิกภาพได้ด้วยผ้าไทยตามความเหมาะสมและตามกาลเทศะนะครับ
โดยผอโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับก็ผอจิตตินัท หาฮาวานนท์นะครับ
บอกว่าบุคลากรของโรงพยาบาล
ก็เห็นความสำคัญของการแต่งกายด้วยผ้าไทยแบบนี้
ก็เลยร่วมกันอนุรักษ์ในการแต่งกาย
แล้วก็มาเดินแฟชั่นโชว์ให้เห็นนี่

ค่ะ นะครับได้รับรางวัลกันไปนะครับ จริงๆ

ตึงตึงตึง แล้วก็มีกรรมการรออยู่เลยนะ

ดีนะ ดีนะ ก่อนกลับบ้านดีนะดีนะ ลองดูนะคะ